ส่วนอีกเหตุการณ์หนึ่งครับท่านผู้ชมครับก็เป็นเหตุการณ์ที่มีพลเมืองดีคนหนึ่ง
เขาเห็นสามีภรรยาทะเลาะกัน นะฮะมีปากเสียงกันก็เข้าไปห้าม
สุดท้ายแล้วถูกแทงตาย นี่นะฮะท่านผู้ชมครับ อืม
เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกคืนที่ผ่านมาครับ
ตอนนี้หลังได้รับแจ้งเหตุเจ้าหน้าที่มาช่วยปั๊มหัวใจพลเมืองดี

นะฮะ เพจสองศูนย์ศูนย์

นั่นแหละครับคนที่ก่อเหตุเนี่ยคือสามีของผู้ชมครับ

คนที่ก่อเหตุเนี่ยคือสามีของเจ๊อั

แล้วก็หลบหนีไปคือถ้า

กำลังเก็บร้านกันอยู่ร้านยำเจ๊อันเนี่ย
นายมานิดสามีก็เมาก็มาช่วยยกกล่องโฟมขึ้นรถ
แล้วทำกล่องโฟมแตก เจ๊อันก็เลยว่า
ก็ทำให้มีปากเสียงกันทะเลาะกันอะผัวเมียทะเลาะกันนะครับ
ทีนี้นายขจรจิตเขาก็มานั่งดื่มสังสรรค์อยู่กับเพื่อนรวมห้าคน
ที่ร้านโทรศัพท์ของเพื่อนรุ่นพี่ที่อยู่ติดกับร้านยำเจ๊อัน
พอเห็นว่านายมานิดกับเจ๊อันมีเรื่องกันนะครับ
อันบอกนะบอกว่านายขจรจิตเนี่ยเขาก็มาบอกว่าเอออย่ามีเรื่องกันเลย
ถ้าจะมีเรื่องกันเนี่ยไปมีเรื่องที่อื่นดีกว่า
แถวนี้มันปากซอยมันกลางถนนอะไรพวกนี้นะครับ
นายมานิดก็เลยบอกไปว่าเรื่องของผัวเมียอย่ามายุ่งนะครับ
สุดท้ายแล้ว ก็มีการ เข้ามาห้ามปรามกันนะครับ
แล้วนายมานิดก็เลยคว้ามีดที่ร้านของเมียนี่แหละ
ร้านยำเจ๊อันเนี่ยแทงนายขจรจิต จนล้มลงไปจมกองเลือดแล้วก็หลบหนีไป
นายขจรจิตถูกแทงเขาที่ลำตัวด้านขวาสองแผลนะครับ
แล้วหน้าอกข้างซ้ายอีกสองแผลรวมสี่แผลฮะ เสียเลือดมากครับ
เจ้าหน้าที่พยายามช่วยปั๊มหัวใจช่วยกันเต็มที่แล้วนะครับ
แต่ไม่เป็นผลเสียชีวิตนะครับสุดท้าย
อันบอกว่าหลังเกิดเหตุก็พยายามเกลี้ยกล่อมนายมานิดสามีให้เข้ามอบตัวทั้งคืน
ตลอดทั้งคืนนายมานิดก็พยายามที่จะฆ่าตัวตาย
เขามีปากเสียงกับหนูแล้วทีนี้เขามา

พูดงั้นแหละพอเสร็จปั๊บคนเขา

ก็ห้ามเขาห้ามบอกพี่นิดพี่

พี่อันอย่าไปทำพี่อัน
พอเสร็จปั๊บ เขาก็วิ่งไป
เก็บร้านต่อคือเขาเก็บร้านหนู

เห็นอะพี่ ช็อกดิพี่หนูเดิน

เลยใช่หนูอ้อนวอนทั้งคืน

คนกินก็รู้จักกันเขาสิ
ยใจมากอะพี่ ก็สุดท้ายแล้วนะครับเมื่อ

ตำรวจติดตามจับกลุ่มตัวนายมานิ
ได้แถวซอยรางน้ำ
ครับก็คุมตัวมาสอบสวนมาดำเนิน
คดีที่สอนอพญาไทยนี่ฮะ

ตายเนี่ยครับอ้างว่าทำไปเพราะ
อารมณ์ชั่ววูบตอนนั้นยอมรับ
ว่าเมาดื่มเบียร์ไปแปดเก้า
ขวดโอ้โห แล้วก็ฝากขอ
โทษญาติผู้ตาย บอกว่าตัวเองเสียใจ
ใจและสำนึกผิดในสิ่ง

ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา ผมเสีย
ใจครับผมผมไม่ได้ตั้งใจผมไม่ได้เจตนาครับผมผมทำลงไปแค่อารมณ์ชั่ววูบ ผมไม่ได้ตั้งใจ
ที่ทำลงไปตอนนั้นเรามีสติไม่มีครับผมผมเมาก็เมาครับผมเราเรารู้จัก
รู้จักครับผมรู้จักกันครับผม

สองคนครับผม อ่าพี่มานิด
ทำร้ายภรรยาจริงไหม ทำร้ายภรรยาไหม ครับผมครับผม ไม่
ครับผมไม่เคยครับ ไม่เคย

ผมไม่รู้ผมไม่รู้ครับผม
ตอนนั้นไม่รู้ครับ ตอนนั้นผมไม่
รู้ครับเพราะผมไม่รู้เลย ผมแทงไป
กี่ครั้งผมยังไม่รู้เลยเพราะผม แทงไป
สี่ครั้งไม่รู้เรื่องเลยนี่ฮะส่วน

ทะเลาะกันเนี่ย ค่ะ เขาเป็นคนดีนะฮะเพื่อน

อย่างอาของผู้ตายบอกว่า

นิสัยก็คือเป็นคนสนุกสนาน

ภรรยานะไม่มีลูกนะอยู่ด้วย

ตายเขาก็เสียชีวิตไปหมดแล้วนะครับเมื่อวัน
เสาร์พี่สาวยังโทรมาหา
บอกว่าฝันว่าฟันหักซึ่งเชื่อ
จะมีเหตุการณ์ร้ายเกิดขึ้น
อาจจะสูญเสียคนใกล้ชิดแต่ไม่
คิดว่าจะมาสูญเสียหลานชายคือนาย
ขจรจิต คืนวันเสาร์ก็ พี่สาวก็ฝันว่าฟันหักอะเนาะ ถ้าคน

กับ บุคคลที่เป็นญาติสนิทคือ

ให้ฟัง แต่เราก็ไม่
ใส่ใจอะไรมาก

ไม่ต้องคิดนะอย่างนี้ก็ไม่อยาก

เรื่องจริงนี่ เชื่อ

ที่หลานชายคนคนก่อนเสีย อาก็ฝันเองฝัน
แล้วฟันหักไงเขาก็เสีย

บอกว่าเพิ่งคุยกันอยู่นะ
ว่าจะย้ายไปค้าขาย ที่อุบล

ซะก่อนนะครับตอนนี้เธอก็

รามาธิบดีนำกลับ
บำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิดอุบล

นะครับหลังจากนั้นครบสามปี
แล้วถึงจะนำศพมาบำเพ็ญกุศล
แล้วก็ชาปนกิจกันต่อไปครับค่ะ